ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยที่เตรียมทำศึกโอลิมปิก สองพัน
ที่จะแข่งขันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ในส่วนของกีฬามวยสากลมีลุ้นโคต้าอีกสองคน
มาดูความเป็นไปได้กันหน่อยครับว่าเป็นอย่างไรครับ
นะครับรายการนี้นักชกไทยก็เตรียมตัวแล้วครับที่จะไปคัดเพื่อหวังที่จะคว้าโควต้าเพิ่มให้ได้มากที่สุดนะครับ
จะทราบผลนะครับหลังจบทัวร์นาเมนต์คัดเลือกโอลิมปิกของโซนยุโรปและอเมริกาในเดือนพฤษภาคมครับ
เทียบสถานการณ์ปัจจุบันนะครับนักชกไทยเนี่ยมีโอกาสลุ้นโควต้าอีกสองคน
คนแรกเป็นนักชกหญิงก็คือจุธามาศจิตพงศ์ในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมหญิง
ปัจจุบันอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับ
ซึ่งก็ต้องลุ้นว่านักชกในโซนยุโรปและอเมริกาที่อันดับใกล้เคียงกับจุฑามาศ
มีโอกาสจะตกมาถึงจุธามาศครับ
ขณะที่อีกหนึ่งคนก็คือวุฒิชัยมาสุกรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมชายครับ

คือให้นักชกในโซนยุโรปและอเมริกาที่อันดับใกล้เคียง
ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นหนึ่งในสี่ที่นั่งที่เหลืออยู่นะครับ

ก็อาจจะทำให้มีได้สูงสุดถึงหกคนนะครับ

ในส่วนผู้เล่นที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับ

หรือว่าทักษะการตบยอดเยี่ยมด้วยผลงานตบดีตัวเลขเฉลี่ย
อยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จะแข่งขัน สิบสองนาฬิกาเป็นคู่แรกที่อาคารนิมิบุตร
และที่สำคัญก็คือแฟนกีฬาสามารถเข้าชมได้แล้ว

ปิดท้ายกันที่การแข่งขันจักรยานประเภทถนน
และการแข่งขันจักรยานประเภทเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทย
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมกับกิจกรรมขี่จักรยานปั่น
ปรากฏว่าน้องน้ำณัฐนันท์นนทแก้วครับ
ปั่นเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกในรุ่นเยาวชนหญิงด้วยเวลา สิบหกนาทีสี่สิบ วินาที
ขณะที่แชมป์เยาวชนชายเป็นของธนพลวงล่า
ทำเวลาไป ยี่สิบเจ็ด นาที สี่สิบเก้า วินาทีครับ
เส้นทางภายในเขื่อนวชิราลงกร
ก่อนจะมีการส่งมอบเจ้าภาพสนามต่อไปให้จังหวัดสงขลา
ที่จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า เมษายนนี้ครับ